ผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของน้องเทนนิสแล้วก็ผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดปีของนักกีฬาที่ได้รางวัลในวันกีฬาแห่งชาติแล้ว
ไปติดตามกันหน่อยนะครับกับผลการแข่งขันกีฬาอื่นครับ
ของเราก็ทำได้ดีนะครับหลายต่อหลายประเภทเหมือนกัน
หนึ่งในนั้นก็คือแบตมินตันเยาวชนครับรายการที่เกาหลีใต้ครับ
หญิงเดี่ยวในรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีรอบชิงนะครับ

พิชามนโอภาษนิพัฒน์วัยสิบเอ็ดปีนะครับ
ก็พบกับทางโมนามิโอคาวาโตะมือสิบหกของรายการจากญี่ปุ่น

ขณะที่โอคาโมโตเล่นผิดฟอร์มจากรอบที่ผ่านมา
ทำให้น้องพิงเอาชนะไปได้สองเกมรวด
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม คว้าแชมป์ไปครองถือเป็นการคว้าแชมป์ต่างแดน

เงินรางวัลรวม ยี่สิบสี่ ล้านบาทไทยนะครับ

ที่กำลังลุ้นกลับไปเป็นมือหนึ่งของโลกลงแข่งขันด้วย

โปรมือสองร้อยสามสิบเก้าของโลกชาวไทย

คว้าแชมป์สมัยสองในรายการนี้ไปครองนะครับ

เคยได้แชมป์รายการนี้ในปี สองพันสิบหก นะครับ
ที่รองแชมป์ก็ยังเป็น

อีกหนึ่งโปรชาวไทยสกอร์รวม สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์
ตามมาด้วยพานุพลพิทยารัฐอันดับสามครับ

แล้วก็เฮลิกสเตนซันจบที่สี่สกอร์รวมสิบสี่อันเดอร์พาร์ครับ
ไปดูการแข่งขันกีฬาพิเศษครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนนั้นจับตามองครับ
สีสันจริงครับที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมนะครับ
เจอไฮฟอร์มูล่ามงค์ครับครั้งที่สอง
ซึ่งปีนี้มีชาวเขาเผ่ามงค์จำนวน สามสิบสอง คนจาก สิบสาม หมู่บ้าน

รถล้อเลื่อนไม้ก็ไหลลงตามเส้นทางนะครับ
ทางจะลาดชันแล้วก็ความเร็วจะค่อยเร็วขึ้นไปเรื่อยนะครับ

ปรากฏว่า รถล้อเลื่อนไม้ที่เรียกกันติดปากว่าฟอร์มูล่ามงเนี่ยนะครับ
ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวเขาเผ่ามงค์ที่ดัดแปลง
มาจากรถเข็นที่ใช้ในการขนผลิตผลทางการเกษตร ที่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นวัฒ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอาศัยความชำนาญอย่างมากนะครับ
ใช้เพียงไม้ไม่สามารถใช้เครื่องยนต์กลไกมอเตอร์หรือว่าระบบลูกปืนใดๆได้
จากนี้ยังจะต้องมีความสามารถในการบังคับรถไปตามเส้นทางลาดชัน
ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับการท่องเที่ยวในแต่ละปีครับ
ไปดูพิธีเปิดนะครับการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทยกันบ้างครับ
ครั้งที่สามสิบเอ็ด ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่และนักกีฬากว่า สองพัน คนจาก ยี่สิบ จังหวัด
เดินพาเรทเข้าสู่สนามในชุดชนเผ่าสร้างสีสันความงดงามทางวัฒนธรรมครับ
ไฮไลท์คือการยิงปืนยาวของอธิบดีกรมรัฐศึกษาครับ
จำลองเหตุการณ์การยิงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่มีสีสันของการเปิดงานที่ไม่ค่อยจะเหมือนไกลเท่าไหร่เหมือนกันครับ
โดยมีนายชาตรีแซ่ลีนักกรีธาชนเผ่ามงค์เป็นผู้จุดไฟในกระถางคบเพลิง
การแข่งขันนั้นจะแข่งกีฬาสากล เจ็ด ชนิดนะครับแล้วก็กีฬาพื้นบ้าน สิบเอ็ด ชนิดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมครับ